เป็นอดีตสาวเซ็กซี่ตัวแม่

มาที่นี่เราต้องพูดเรื่องจริง เราไม่มีการโกหกนะคะอาจารย์เนาะ อะ
เป็นคนอารมณ์รากลึกร้อน

หญิงทรนงรักเกียรติรักศรี
ไม่ยอมใครเป็นคนหัวดื้อหัวรั้น

ปรารถนาอยากจะมีความสัมพันธ์ด้วย

ก็มีเหตุให้ต้องตายจากพลัดพราก
ไม่ตายจาก สรุป สามวันนะคะ

คุณไปแย่งสามีชาวบ้าน